เอาละค่ะ ช่วง นี้แม่ขอร้องซึ่งต้องบอกว่า ค่ะ
เป็นช่วงที่คุณผู้หญิงชอบมากๆ
อัน เนี้ยเป็น เป็นเป็นว่าผู้หญิงขอร้องละกัน พวก เราเข้าใจเขา
ใช่ขอร้อง ให้ผู้ชายเข้าใจ

ซึ่งหัวข้อในวันนี้นะต้องบอกว่าไปเจอกระทู้หนึ่งนะในเว็บไซต์ดัง
ผู้ชายจ้าคุณณภพา ทำไมคะ?
ผู้ชายไปตั้งกระทู้แล้วเขียนแบบตลกมากนะบอกว่า
เสื้อผ้ามีอยู่เต็มตู้ก็ยังบอกว่า

แถมชวนซื้อไปเรื่อยมันคืออะไรอายุการใช้งานมันหมดแล้วหรือยังไง

คืออะไรเขาไปตั้งไว้อยู่ในเว็บไซต์ดังเลยคุณ

มีอันดับมีอันดับอะสามอันดับนะที่เราไปถามคุณผู้หญิงมา ค่ะ
ว่าที่พูดว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่เนี่ยทั้งที่เสื้อผ้าเต็มตู้เนี่ย
สามอันดับเขาให้เหตุผลว่าอะไร สิบหก

บอกว่าที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ถูกใจ
จะไม่ถูกใจอะไรตอนซื้อก็กดสั่งก็คือถูกใจไง ไม่แต่
อยู่ๆก็คือห้ามไม่ถูกใจขึ้นมาตลก

เทรนด์เสื้อผ้าเปลี่ยนตลอดเวลา

เราก็แค่ดึงขึ้นมาให้สูง
แล้วบางทีเสื้อผ้าลายดอกมามามาเยอะเลย
แต่ว่าช่วงนี้เขาฮิตแบบผ้าเรียบ
แล้ว พอซื้อ มาก็ไม่ใส่เพราะอะไร ไม่มีลายดอก ก็เพราะว่าแฟชั่นมันเปลี่ยนไป เรื่อย ๆ อ๋อ แต่มันไม่ได้ เข้ากับเราไง อะไรที่มัน มีอยู่แล้วใส่ทุกวัน

เพราะคุณใส่แล้วคุณก็มาถามผมว่าเออสวยไหม

คุณก็ไม่ใส่ไง

คุณไปร้านกาแฟทีนึงคุณแบกเสื้อผ้าไปเจ็ดแปดชุด

ไอจีคุณวันๆมีแต่รีวิวเสื้อผ้า

สมมุตินะผัวเมียนะคุณผู้ชม สามีภรรยาอยู่บ้านกันจากวันแรกมันโล่งๆ อยู่ไปอยู่มาเราก็จะเริ่มไปกินที่ของเขาไง ใช่ไหมเราไปกินที่ของเขาจากที่ของเขาก็เริ่ม อืม อะ เออ

ทำไมของเก่ามันใช้ไม่ได้หรือยังไง

อันดับ๒เหตุผลของคุณผู้หญิงนะ

เพราะว่าที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย

กินกินกินกินกางเกงที่มันเคยรัดรัด

แก้ได้ไหมล่ะไม่ต้องซื้อใหม่เอาไปแก้
คุณไปแก้คุณก็ต้องเสียตังค่าแก้อีก
ถูกป่ะ ค่าแก้มันสามสิบบาท
แต่คุณซื้อใหม่คุณได้ตัวใหม่เก็บเอาไว้
นอกจากได้เก็บเอาไว้ เนี่ย ในอนาคต แฟชั่นเนี่ย คือ มันค่ะ
มันก็จะวนกลับมาเรื่อยๆคุณก็เอาไอ้เนี่ย

ก็ถ้าผอมก็แค่เข้า เข้าเข้าออก
ออกเข้าผ้าพังคุณร้านทำได้

ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยฉันไม่ได้อยากใส่ตัวเดิม
เหตุผลก็คือง่ายๆสั้นๆ คือฉันอยากได้ตัวใหม่ได้แล้วมันทำให้ เกิด ความ สบายชอบ พูดคำว่าอะไร
พูดคำว่าอะไร ไม่มีอะไรจะใส่ สี่ตู้ครึ่ง
ไม่มีอะไรจะใส่หมายความว่าไม่มีชุดใหม่ใส่ค่ะคุณผู้ชาย
อ๋อไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรจะใส่
คือมันมีแต่ ไม่มีชุดใหม่ แต่
อ่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเสื้อผ้าออนไลน์ไม่ขายดิบขาย
ถ้าอย่างนั้นก็พูดมา อยากได้ชุดใหม่อย่าพูดว่า ตรง
อะจะออกจากบ้านละ เฮ้ย โอ้ยทำไมดีไม่มีอะไรจะใส่เลย อืม
คุณผู้ชายเขาก็งงสิเพราะเขาก็ โอ้โห ลาวโค้งเป็นอย่างนี้ละ
จากตอนแรกเป็นอย่างนี้ราวเป็นอย่างนี้ละ ยังพูดว่า ไม่มีอะไรจะใส่ เออ ไม่มีอะไรจะ ใส่
แต่สุดท้ายผู้หญิงอย่างพวกเราก็ต้องเข้าใจผู้ชายนิดนึงใน สถานการณ์ การเงินแบบนี้กางเกงอะ กางเกง
ก็คือ ชอบใส่ทรงลุงมากเลย ซื้อสี่ตัวเลย เออ
คือ สีกับผ้ามันไม่เหมือนกันแต่ว่าทรงเหมือนกันเลย

คุณนี่เยอะกว่าดิฉันอีกนะดิฉันไม่เคยซื้อห่างกันเฉดหนึ่งเลยนะ
เฉดหนึ่งมีผลนะคะ มีผลยังไง
เผื่อบางทีคาเฟ่นี้มันเหมาะกับเฉดนี้มากกว่าค่ะ ใช่เผื่อ เผื่อเอาไว อ๋ อ

เอาแล้วยังไงแล้วถ้าเขามาบ่นบอกว่าพวกเราใช้เงินแบบว่า
เออหาเองไงเราก็คือหาเงิน
แล้วถ้าคนที่หาเงินเองไม่ได้ต้องขอเงินผู้ใช้อะ ทำไง
อย่าบ่นถ้าจะอยู่ด้วยกันก็อย่าบ่น

เพราะทีผู้ชายไปซื้ออะอุปกรณ์แต่ง รถคนอะคนเราช
อย่างเงี้ยรองเท้า นาฬิกา นาฬิกา
ซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่นะซื้อของแต่ละ item นะแพงกว่าของผู้หญิง

เหมือนกัน อะสรุปเลยนะคืออย่างนี้ผู้หญิงผู้ชายอันเนี้ย
ว่าต้องเข้าใจกันบางทีที่เขาเตือนอะ มันเป็นการใช้เงินแหละ
มันเป็นการใช้เงินที่บางทีแพทย์ก็พูดตรงนะ
ว่าพอผู้ชายเตือนเราหรือคนใกล้ตัวเตือน
มันก็ทำให้แพทคิดเหมือนกันว่า ถ้าวันนั้นเดินวนอีกสักรอบ
ก็คงไม่ซื้อ แล้วสุดท้ายก็คือกองจริงๆ อ่า
คือบางทีเราก็เข้าใจเพราะบางทีแพทก็ซื้อ
ซื้อเสร็จพอกลับมาอยู่ที่บ้านอะตอนมันอยู่ในลาวหรือตอนที่มันดูออนไลน์ อะ อืม
มันสวยอันนี้พูดตรงๆแต่พอมาอยู่กับไม้แขวนอย่างเราอะ
บางทีมันก็ไม่แบ๊วเหมือนเขาสุดท้ายก็คือพับเก็บ อืม
แล้วก็คาดหวังทุกวันว่าเราจะใส่เขาได้ ไม่ได้ แล้วใส่ได้ไหม
เนี่ยแล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างนี้ยังไงอะ ก็ต้องขาย
เราก็ต้องขายเราก็ต้องแบบรู้จักจัดแจงตัวเองรู้จักขายอะไรอย่างเงี้ย
เพราะบางทีอะผู้ชายอะเขาพูดไปอย่างนั้นแหละเชื่อเถอะว่าเขาพูดไปอย่างนั้นเพื่อเป็นการเตือนสติเรา
อย่า เอาเป็นอารมณ์ ว่ามัน อย่าไปแบบว่าพอเขาเตือนหรือว่าสามีเตือนหรือผู้ชายเตือนแล้วแบบว่า
เฮ้ยทำไมอะ เฮ้ยเรื่องแค่นี้อะ เฮ้ยซื้อให้ไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไร ฉันจ่ายเอง
เออ อย่าทำเหมือนโอเคป่ะแล้วก็เธอจะเธอจะมีผัวแค่นั้นเลย อืม เออนะ อะ ก็ง่ายๆ
คุณผู้ชายก็ฟังคุณผู้หญิงไว้คุณผู้หญิงก็อย่าเอามาเป็นอารมณ์กับเรื่องเล็กๆน้อยๆ อ่าใช่
ทิ้งระยะเวลาสักนิดนึงบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าไม่มีก็ได้อ่ามันก็จะ save ได้อีก
ก็อยู่กันอย่างสุขสบายเลย ถูกต้องค่ะอะ
ครั้งหน้าหัวข้ออะไรหรือว่าอยากให้เราคุยหัวข้ออะไร
คน ดูทั้งประเทศเธอเขียนมาเลยเดี๋ยวฉันจะเอาเรื่องพวกนี้มาสรุปให้ฟังนะ ไม่ต้องเกรงใจ ค่ะ